พูดถึงเรื่องของการส่องที่ต้นไม้แล้วเนี่ยดิฉันขอพาไปอีกที่หนึ่ง
ไปส่องดูที่จังหวัดตราดหน่อยชาวบ้านเขาแห่กันไป
ส่องโชคที่ต้นตะแบกข้างกำแพงวัดบ่อพลอยดูซิว่ามีอะไรให้ส่องดูบ้าง
ผมชอบท่าส่องคุณจริง อยากรู้ว่าเอ๊ะมีอะไร
แล้วทำไมไปกลางค่ำกลางคืนกันแบบนี้มันจะมองเห็นเหรอ
มาค่ะบริเวณข้างกำแพงวัดบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะคะ
ครับมีต้นตะแบกต้นใหญ่อยู่ข้างกำแพงวัด
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าบริเวณนี้
มีกุมารทองอาศัยดูแลอยู่ซึ่งตำนานเนี่ยเล่าเอาไว้ว่าอย่างนี้
ยังไงมีชาวบ้านนำกุมารทองมาทิ้งไว้บริเวณกำแพง
ซึ่งบอกเลยสร้างความหวาดกลัวหวาดภาวะน่ากลัวจริง
เมื่อหลายสิบปีก่อนนะคะเอามาทิ้งไว้ตรงนี้
ก็เลยทำให้ผู้คนเนี่ยมักจะเห็นคนนั่งอยู่บนกำแพง
บางคนบอกว่าก็คล้ายเปรตอยู่เหมือนกันนะคุณกาญจนากลิ่นหอมคุณปุ้ย
แล้วก็เพื่อนก็เลยมาที่ต้นตะแบกนี้ เอาทูบมาด้วยนะ
เอาทูบเอาเทียนเอาน้ำเปล่ามาด้วยแล้วก็มาจุดแบบนี้ค่ะ
ครับจุดถวายแด่ต้นตะแบก แล้ว ก็ ไม่ลืมนะอ่าพี่พี่ เห็น เลขตรงไหนบ้างอะพี่
เอาทูบเอาเทียนมาแล้วเอาแป้งมาด้วยเอาแป้งมาทาที่บริเวณลำต้นของต้นตะแบกแบบนี้
เพราะเขาว่ากันว่ามีคนเคยมาหาอะไรเด็ด
ที่ต้นตะแบกต้นนี้และได้โชคกันไปหลายรายแล้วจ้า ว่าไป
ก่อนกลับค่ะคุณปุ้ยกับเพื่อนบอกว่ามีอาการแปลกอยู่เหมือนกันนะ
ยังไง รู้สึกว่าตัวชา ตัวชาแล้วก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย ว่า
พูดอะไรครับ เขาพูดไม่ชัดเขาตัวชา พูดไม่ชัดด้วย
เขารู้สึกว่าตัวเขามีอาการแปลกตัวชา
แล้วก็พูดออกมาแบบไม่รู้ตัวว่า ว่า
เนี่ย อาการแปลก ทำไมเขาเขาลิ้นมันจุกปากหรือยังไงฮะ
เขาไม่ได้จุกหรอกดิฉันเนี่ยจุก ทั้งจุกปากจุกอก
เอออยากบอกแต่พูดไม่ได้ เออ มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออก โอ้
ก็ว่ากันไปเรื่องความเชื่อ ไปตีความแล้วกันว่าไอ้อ่าว ค่ะ
อ่าเนี่ยมันคืออะไร ใช่ไหม อึดอัดมาก เหมือนคุณจุกอยู่ตอนนี้
ใช่ไหมผมก็จุก ผมอยาก แต่ยังออก คุณอยากเอาออก ข้างล่าง
อยากเอาออกข้างบน โอ้ยมันมันต้องต้องจบรายการก่อนแล้วค่อยไปเอาออก
ใจเย็นพวกคุณเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ